เตือนก็ต้องเน้นย้ำกันการชิงทองยังมีอยู่
โอ้ย มันไม่ ได้ใช้ตังค์ ร้าน ทองยัง ต้องระวัง
ไม่ได้ใช้ตังค์ยังชิงทองกันอีกเหรอเนี่ย
วันนี้มีทั้งให้ดูทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบ
ไปที่แรกกันก่อนชนบุรีนะคะ
ชนบุรีเนี่ยคนร้ายที่ไปร้านทองร้านนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูพฤติกรรมมามุกเดิมเลยค่ะ
ก็ทำทีขอดูทองเลือกเส้นนู้นเส้นนี้นะคะ
แล้วก็ลองนี่ลองมีลองสวม
ลองสวมมาส่องกระจกด้วยนะคะ
จังหวะที่เขาส่องกระจกลองลองสร้อยคอทองคำ
ไปมองตรงประตูอ้าวแล้วพูดออกมาบอก

คนในร้านก็ช่วยกันหาแฟนเขาไปไหน
เสร็จแล้วเขาเดินออกประตูไปแบบนี้เลยค่ะ

นี่ถึงได้รู้ว่าไปแล้วค่ะ
ไปแล้วจริงพร้อมกับรถมอเตอร์ไซคันนี้
นี่คือการชิงทองมุกเดิมที่เกิดขึ้นนะคะ

หันมารับกล้องวงจรปิดพอดี

เห็นหน้าชัดค่ะอย่างนี้ตามตัวไม่ยาก
ตามตัวไม่ยากพร้อมกับสร้อยคอทองคำ
หนักสองบาทที่พาออกไปพร้อมกับในร้านเนี่ยค่ะ
ปิดแล้วพอดีมีลูกค้าเข้ามาคนหนึ่ง
น้องรู้จักกันก็เลยเปิดเข้ามา
ทีนี้เขาก็ไปใส่สร้อยเส้นหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็มาส่องกระจก
เขาก็ส่องดูเขาบอกเอ้าแฟนผมไปไหน

ต่างคนต่างก็เราก็มองไปกับเขาด้วย

วิ่งตามแค่นี้

เหมือนกับเบี่ยงเบนความสนใจ
แฟนผมไปไหน แล้วก็ไปเลยค่ะ เออ

นี่ค่ะตำรวจก็สอบสวนคนในร้านนะคะ

กับพนักงานเก่าที่เคยทำงานแห่งนี้หรือเปล่า
ได้ข้อมูลครบแล้วตำรวจบอกว่า
ไม่นานค่ะน่าจะจับตัวได้

อย่างที่บอกจุดเริ่มต้นเป็นอย่างนี้ค่ะ

เมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมคุณผู้ชมจำได้ไหม

หนักสี่สิบห้าบาทแล้วเอาปืนเก้ามิลลิเมตร

แล้วเอาเอาผ้าขนหนูคุมไว้อะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ปืนเปล่า
ได้ไปกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทตำรวจจับได้แล้วนะคะ นี่ไง
จับได้แล้วค่ะนายประพากรศรีสมบัติเป็นเจ้าของร้านศักดิ์ค่ะ
โอ้แต่มาชิงทองแบบนี้ค่ะไปจับได้ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งที่อำเภอเมือง
อุบลราชธานีของกลางนี่หลายรายการเลยนะคะสร้อยคอสร้อยข้อมือปีเสีย
จี้ต่างเงินสดแล้วก็มือถืออีกสองเครื่องนี่คือของกลางค่ะ
ก็ให้การบอกว่าหลังก่อเหตุเอาทองไปขายที่อรัญญประเทศ
แล้วก็บ่อนในกัมพูชาเอาเงินไปใช้หนี้พนัน
จนกระทั่งเนี่ยค่ะไปกบดานที่อุบลราชธานี
แล้วตำรวจก็ตามมาจับกลุ่มได้ในที่สุดค่ะไม่รอดนะคะคุณผู้ชม